วันนี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ล่าสุดครับโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่า
จะมีการเรียกตัวนักเตะนะครับมารายงานตัวในวันที่ สิบแปด มีนาคม ซึ่งก็เตรียมที่จะประกาศรายชื่อผู้เล่นก่อนที่จะมีการรายงานตัวประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับ
เบื้องต้นจะพิจารณาฟอร์มการเล่นจากการขันฟุตบอลไทยลีกซึ่งก็หารือกับทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยแล้วว่า
จะไปดูเกมไทยลีกในแต่ละสัปดาห์ซึ่งก็ใกล้ที่จะเริ่มฤดูการแล้วนะครับเพื่อเฟ้นหาผู้เล่นฝีเท้าดีเข้าสู่ทีม
ส่วนการประกาศรายชื่อนั้นคราวนี้เนี่ยจะประกาศทีเดียว ยี่สิบสาม คนเลยนะครับ
เนื่องจากไม่มีเวลาในการฝึกซ้อมแล้วก็ตัดตัวมากนัก
และจะมีการซ้อมหนึ่งครั้งก่อนเดินทางไปยังประเทศจีน
ในวันที่สิบเก้ามีนาคมต่อไปครับ